พ่อค้าคนนี้น่ากินเหมือนปลาหมึกเปล่า
เดี๋ยวทำไมเธอต้องทำหน้าอย่างนั้นก่อน

แม่ เอาหมวกออกได้ไหม

ออกได้ไหมคืออยากจะรู้ว่าทำไมน้ำแข็งมันม้วนต้วนขนาดนั้น
ออกได้ไหมมีไหมมีตอนเอาออกไหม?
พี่พี่เคยได้ยินคำว่าหล่อทะลุแมสป่ะ

เข้าใจไหมคือขนาดแค่ใส่แมสยังเห็นว่างานดีขนาดนี้
คือทุกวันนี้มีไอ้ดอมให้ให้พี่เป็นปมด้อยแล้วยังเอาข่าวแบบนี้มาออกอีกแล้ว
อีกอีกเหรอเนี่ยฮะ โอ้ เออ

ปลาหมึกไม่ต้องกินแล้วหมึกไม่ต้องกินแล้วอิ่มนะสิ

แต่จมูกดูสันดิดูสันจมูกดิ
พี่น้ำแข็งอยากเห็นช่วงล่างใช่ไหม หมายถึง อ่าจากเห็นปากเห็นคางอะไรอย่างนี้ เออหมายถึงถอดแมส เออ ใช่
โอ้แต่แค่ท่อนบนนี่ก็ต้องเป็นปลาหมึกแถวบนแล้วล่ะ เออ
นี่ที่หาดจอมเทียนชนบุรีครับคือตัวคนถ่ายเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เป็นผู้หญิงนะไปเที่ยวกับแฟนซึ่งเป็นสาวหล่อ แล้วก็ไปกินดู อืม
ตอนท้ายเขาบอกมึงคนขายโคตรหล่อเลย เออ แล้วเขาบอกลืมตัว เออ
นึกว่ามากับเพื่อนที่ไหนได้มากับแฟนนะ คลิป นี้คนดูมากว่าสามล้านวิวครับอ้าว โดน
ชาวเน็ตไปคอมเมนต์กันว่า ไปทะเลกับเพื่อนสั่งปลาหมึกมากินจนปวดฟัน
ยังไม่เคยเจอพ่อค้าหล่อแบบนี้เลย นี่ต่อมาจะซื้ออะไรต้องขอให้พ่อค้าเปิดหน้าเห็นชัด
หมวกให้เห็นชัดหน่อยบางคนตั้งข้อสงสัยว่าขายถูกขนาดนี้เออ

ถ้าเกิดว่าดีขนาดนี้ราคาดีขนาดนี้

ได้แต่ว่าพอไปถึงเองทิ้งพี่ดิ

โอ้โห ตีจมูกเลย
ขมคอเลย แม่

ย้ำอีกทีหาดจอมเทียนชลบุรีอยากไปกัน